มีความสุขต่อกับกระแสนางงามปีนี้ต้องยกให้เขาจริงนะถ้าฉันทำท่าแบบนี้คุณรู้เลยนะเวทีไหน
ประกาศข่าวดีบอกว่าน้องนี่นะเป็นผู้โชคดีได้รับที่
ที่จังหวัดกาญจนบุรี สองร้อย ตารางวา พร้อมกับสร้อยเพชรอีก หกกะรัต แฟนคลับให้เหรอ
งานนี้เจ้าตัวตื่นเต้นสุดเลยค่ะ
เพราะว่าไม่คาดคิดว่าน้องจะเป็นผู้โชคดีขนาดนี้
และนอกจากนั้นนะก็ได้อัปเดตชีวิตหลังมงลง
บอกเลยว่างานแน่นจริงอะไรจริง
วันนะพี่แทบจะใช้ชีวิตกินนอนมันซะบนรถให้รู้แล้ว
รู้รอดไปเลยจ้าเอาไปฟังอิงฟ้าคนสวยหน่อยค่ะ
ไม่เชิงเปย์มากกว่าเพราะมันเป็นการเล่นเกมกิจกรรม
แล้วก็คือทั้งหมดทั้งมวลก็คือผู้เข้าประกวดที่ก็จะได้เล่นทั้งหมด
แล้วก็มีพี่ทีมงานด้วยหนูว่าเป็นดวงมากกว่าที่เราแบบได้
เช้ากลางวันเย็นก็ตั้งแต่แบบได้มงมาก็คือยังไม่ได้หยุดเลย

หนูก็อยากจะตอบแทนองค์กรตอบแทนบอสด้วยที่เลือกเรา

จากภาพหน้าจอที่คุณผู้ชมจะได้เห็น
ดูดูเอฟซีห้างแตกของจริงนั่นชั้นบนแพลนลงมาชั้นล่างเห็นป้ายแว๊บ
อิงฟ้า งานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เมื่อวานนี้เกิดปรากฏการณ์ห้างแตก
คุณผู้ชมดูนะคะนี่ไม่ใช่แบบว่าซุปตาดาราอะไรนะ
นี่น้องอิงฟ้าเพิ่งได้มงมายังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำคุณผู้ชมคือเหล่าแฟนนางงามของน้องอิงฟ้าแล้วก็น้องชาลอตออสตินค่ะ
เขาพร้อมใจกันมาเชียร์สองสาวนางงามเขาจิ้นกันตั้งแต่ก่อนเข้ากองไงเรียกว่าพอหลังคว้ามงนะก็พากันปังไม่หยุดอะคุณผู้ชม
รับทรัพย์ในฐานะพรีเซนเตอร์คู่ไปเลย
คู่นี้เขามันมีเคมีอะไรก็ไม่รู้นะคุณสังเกตดี

งานนี้ค่ะทั้งคู่ก็ไม่ทำให้แฟนนางงามผิดหวังค่ะ
รู้นะว่าแอบมองไงเออหลังจากทั้งคู่ลงจากเวทีก็เปิด

สัมภาษณ์โอ้มาจะถึงแล้วพี่แจ๊คนะ

ปังไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าปลื้มสุดเลย
กระแสจิ้นเพิ่มดีกีความฮอตทำให้ทั้งคู่รับทรัพย์รัว

มันเหมือนฝันเหมือนกันนะพี่เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่ามันจะมีวันนี้
จริงแล้วหนูก็ไม่ได้คิดว่าโอเคเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากให้เกิดปรากฏการณ์ห้างแตก
แต่ไม่ได้คิดว่าห้างจะแตกจริงอะไรอย่างนี้
เรียกว่าคู่จิ้นเงินล้านเลยนะเพราะว่า สาธุ

เข้ามาเรื่อยค่ะยังไม่มีหยุดเลย
เข้ามาเรื่อยตอนนี้พี่แวนที่รับงานก็คือแบบต้องหยุดงานทุกอย่างเพื่อที่จะรับสายงาน

พอวันเก็บตัววันแรกแฟนคลับทั้งสองกลุ่มเนี่ย

ก็เลยมาปะกันแห่มคุณผู้ชมแล้วก็เชียร์อัพให้ทั้งคู่ลองจิ้น
วันไปออกรายการพี่มดดำยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เนี่ยก็คือน้องชาลอทเนี่ยนะคะ
ชาลอทบอกว่าหนูไม่เคยคบผู้หญิงพี่
น้องอิงฟ้าก็สวนปุ๊บไปเลยบอกว่าก็ลองดูไหมล่ะ
เออ ในรายการ

แล้วนี่มีช็อตฟินให้เราได้ดูกันอีกนะคุณผู้ชมนะ
คู่นี้น่าลุ้นนะคะอย่างน้อยก็ลุ้นให้มีผลงานร่วมกัน
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วคุณผู้ชมอย่าไปคิดอะไรมาก จริงค่ะ